เชียงใหม่กันบ้างเพราะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะสายมูเตลูเขาบอกว่า
ที่บริเวณข้างทางในถนนแห่งหนึ่งนะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แหละช่วยบันดาลโชคลาภมาให้เราค่ะ
อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะถนนเส้นนี้ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะครับ
ริมถนนเชียงใหม่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ อ่า
จุดนี้มีการตั้งโต๊ะถวายน้ำแดงและรูปปั้นต่างมากมาย
เอาจริงนะงงไปหมดเพราะยังไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยแต่เห็นของถวายเพียบ
มีอะไรบ้างมาดูกัน น้ำแดงมาเป็นแบบเป็นเป็นเป็น น้ำแดง
โอ้โหเพียบ มีช้างด้วย แล้วก็ยังมีช้าง
มีหนูหนูนางกวักรวมไปถึงกุมารทอง
กุมารทองก็มี มากันแบบหลายองค์หลายเทพ
อ้อยเหรอ เออเอามาถวายช้างไงเออนะฮะแล้วก็ยังมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองเนี่ย
ห้อยไว้เยอะแยะนะคะครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ
คาถาบูชาพระพิคเนธค่ะ เออเขาบอกว่าจุดนี้มันห่างไกลจากบ้านคนนะ อ๋อเหรอ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันมีที่มาที่ไปยังไงฟังดีค่ะ
สำหรับสารองค์พระพิคเนธนะจุดนี้เรียกว่าสารองค์พระพิคเนธเนี่ย
พบว่าเดิมเนี่ยหลายสิบปีก่อนนะพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ตั้งของบริษัทเอกชนรับเหมาก่อสร้าง
เขาตั้งสารเอาไว้ตั้งสารเพื่อเตรียมก่อสร้างสำนักงาน
แต่ว่าภายหลังเนี่ยประสบปัญหาด้านการเงินก็เลยไม่ได้ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ
พื้นที่ตรงนี้ก็เลยถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้แต่ว่าความเลื่อมสายศรัทธามันไม่ได้เสื่อมไปตามการเวลาไง
คนเนี่ยก็รู้ว่าตรงนี้มีสารเลยมากราบไหว้ขอพรแต่เข้าไปข้างในไม่ได้
ก็เลยจะต้องกราบไหว้ขอพรจากนอกรั้ว
คุณดูดิสาร น่ะอยู่ข้างในนะ เข้าไม่ได้ เอารั้วมันปิดทึบไว้อย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแล้วพระ พิฆเนศอะเออ
ทำไงแต่อยากไหว้อะความศรัทธายังมีอะ เออ ไหว้ข้างนอกนี่แหละนะคะแล้วก็มีคนมาขอมาไหว้ โอ้อย่าเข้าไปเลยมันรกด้วยแหละ ไหว้ข้างนอกนี่แหละกัน
ปรากฏว่าสำเร็จไปหลายคน เรื่องนี้ก็เลยถูกบอกปากต่อปากเล่าต่อกันเล่าต่อกันนะคะ
ก็เลยมีคนมาถวายน้ำดงน้ำแดงมีการมาถวายของเพื่อที่จะเป็นการแก้บนท่าน
ขอบคุณท่านกันมากมายนะคะก็แนะนำคุณผู้ชมว่าคือถ้าเห็นแล้วว่ามันอาจจะโรคร้าง
อาจจะไม่ปลอดภัยเราก็ไปในที่ที่เหมาะสมดีกว่าไหมเออเพื่อเพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยนะคะ
แล้วบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเห็นเนี่ยแล้วตั้งรกร้างอยู่บางทีท่านอาจไม่อยู่แล้วนะ
แต่เห็นปฏิบัติตามกันมาก็เลยทำกันต่อไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อถ้าทำแล้วสบายใจก็ไม่มีใครว่าจ้า